รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

คืออะไรม้าธมิน เขาบอกว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคิวบูด้านม้านะฮะแล้วก็อยู่วงการมานานกว่าสิบปี
เป็นครูสอนการขี่ม้าให้กับนักแสดงหลายต่อหลายคนเลย
ไม่ใช่แค่เบื้องหลังอย่างเดียวนะฮะเบื้องหน้าเนี่ยเขาฝากผลงานไว้มากมายเลย
ภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรเขาก็ร่วมด้วย

ข้าบดินคมแฝกล่าสุดละครฟีเวอร์แห่งปีบุพเพสันนิวาส

นั่นไงวันนี้นี่เขาไม่ได้มาสอนเราขี่ม้านะครับ
แต่ว่าจะมาเล่าประสบการณ์การถูกผีหลอก
แล้วที่สำคัญเขาศรัทธาในหลวงปู่ทวดมาก
ขอต้อนรับครูแอ้นมาธมินกันเลยฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับ สวัสดีครับ

ตอนนี้ไปไหนมาไหนนี่เขาไม่เรียกครูแอนแล้วเขาเรียกว่าอะไรฮะ

ชีปะ ขาว เนี่ยแหละชีปะ ขาวเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบสมจริงสมจังมากๆกันเลย ชีปะ ขาวท่าน นี่ไง

ก่อนที่จะโดนผีหลอกเนี่ยเมื่อตอนเด็กนะฮะ

หลวงปู่ทวดที่เรารู้จักกันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ย

เรื่องทั้งหมดที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมตัวผมเองแล้วก็เกี่ยวกับ ครอบครัวผม
ก็ขออนุญาตโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการฟังและก็ชม
ในช่วงระหว่างประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ประมาณเจ็ดขวบผมนอนหลับไปอืม
กำลังเคิ้มรู้สึกเหมือนมีใครเปิดประตูมุ้งเข้ามาเปิดเปิดมุ้งเข้ามา ครับ เหรอฮะ
แล้วก็เข้ามานั่งนั่งที่ปลายเท้าช่วงนั้นผมจำได้จำได้แม่นเลยว่าผมนอนตะแคงอยู่
นอนตะแคงด้านด้านซ้ายแล้วท่านก็นั่งแมะลงมาผมว่ามีคนนั่งที่ปลายเท้า
ใครก็คิดว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่
ไม่ใช่พระทั่วไปครับแต่ตัวดำงอม อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ค่อยๆหันมามองผม แล้วก็ยิ้มอืมอืม
ยิ้มให้ผมอย่างนั้นผมก็เอ๊ะทำไม ทำไมคนแก่คนนี้ถึงมานั่งยิ้มให้ผม
รู้สึกแบบปิตินะครับแล้วก็ละคนกับการสงสัย นะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าองค์ที่คล้ายกับองค์นี้ผมนำมาให้ด้วย
องค์อย่างนี้เลยครับดำอย่างนี้เลยครับเหมือนอย่างนี้เลยฮะ
แล้วก็ผ้าจีวรก็เหมือนเป็น แล้วก็จีวรแบบนี้เป็นทองแบบนี้เลย
แล้วทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าเป็นหลวงปู่ทวด ยังไม่รู้อีก ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยครับ
ไปหลายปีฮะแล้วไปเห็นที่บนหิ้งพระนี่ไงองค์นี้แหละที่เราเคยฝันเห็น
เป็นพระหลวงปู่ทวดองค์บูชา จริงครับจริงครับเป็นเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดฮะ
แล้วก็เป็นห่มจีวรแบบนี้ นั่นก็คือเป็นครั้งแรกที่พี่บอกว่าพี่รู้จักกับหลวงปู่ทวด
ใช่ครับ ฮะ อืมอืม หลังจากนั้นพอเรียนไปถึงชั้นม สี่ เห็นบอกว่าไปเจอเหตุการณ์เฉียดตาย ครับผม
ตอนนั้นผมอยู่มัธยมก็คือบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเช่า นะฮะอยู่ริมน้ำคนที่อยู่ชายน้ำก็จะมีการหาปลา
ผมคนหนึ่งตอนนั้นอยู่มัธยมในช่วงหน้าแรงน้ำลดฮะผมก็ จะหาปลากับเขา
แต่วิธีการหาปลาของผมคือผมช็อตปลาแต่วิธีการไม่รู้จัก
ช็อตปลาเหมือนที่เด็กๆวัยรุ่นชอบ ทำกัน เนี่ยนะ ใช่ ฮะ ที่ไปช็อตกันที่มีต่อไม้ยาวๆแล้วก็ใช้สายสายสาย ไฟนะครับเสียบสาย ไฟต่อ
เราไปจำคนอื่นเขาทำกันเราก็เลยเอามาดัดแปลงทำก็คือเอาตะก้อที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวก็ดัดแปลงเป็นไม้ยาวๆ
แล้วก็ต่อสายไฟไปเสียบ ปลั๊กข้างบน ก่อนที่จะต่อก็คือน้องชายเนี่ยทำการบ้านอยู่บนบนเรือนนะครับ ครับอืม
ผมก็บอกน้องว่าเออเดี๋ยวจะลงไปช็อตปลาถ้ายังไงแล้วเนี่ย ถ้าพี่ตะโกนขึ้นมาให้ดึงปลั๊กไฟออกช่วยดึงออกให้หน่อยนะ
ก็รับปากเออแต่ไม่ได้หันมามองผมหรอกครับเขาก็รับปากเอออย่างนั้นแหละ
แล้วผมก็ลงไปที่ใต้ถุนแล้วก็เริ่มดำเนินการช็อตปลา ได้ครับโอ้เยอะเลยครับปลาซิวปลาสร้อย ได้ไหม
เราก็ตะโกนเรียกน้อง ที่อยู่ข้างบนบอกว่า อ้นเอ้ยน้องน้องชื่ออ้นอ้นถอดปลั๊กให้พี่หน่อยฮะ เขาบอกเออ
อีก ฮะสองครั้งเราชัวร์เลยว่าโอเค

รับทราบแล้วก็ถอดปลั๊กให้แล้ว กลายเป็นว่าหลังจากนั้นผมก็
ตัดสินใจดึงสายไฟ เมื่อมือสัมผัสสายไฟเท่านั้นแหละครับ
มันอย่างนี้เลยฮะ ช็อตเลยช็อตตัวผมเลยฮะ ช็อตเลยแบบสั่นเลยฮะ
กระตุกอย่างแรงเลยฮะกระตุกแล้วก็แบบสมองตอนนั้นคือแบบมัน
คือมันบอกสั่งอย่างเดียวว่าวิ่งวิ่งวิ่งแล้วผมก็วิ่งจริงครับ
วิ่งวิ่งลอดใต้ถุนบ้านซึ่งใต้ถุนบ้านถ้าเรายืนตรงตรงปุ๊บนี่
หัวก็ต้องพอดีเลย ด้วยความที่ผมวิ่งเร็วมากแล้วก็แบบว่าคือจะเอาชีวิตรอดจากสายไฟ
บวมอยู่ตรงกลางเนี่ยถ้าสังเกตดี ตรงนี้เลยครับเหมือนก้นบาทนะครับ ดี
มันจะนูนปูดออกมาอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยฮะอยู่ตรงกลางนี่เลย ใช่ใช่
นั่นแหละคือตำแหน่งที่ผมโดนแล้วก็จำจน ถึงทุกวันนี้แล้วก็จะจำไป
ตลอดชีวิตพอชนแล้วผมก็สลบเลยฮะ หงายหลังสลบนอนไปเลยถ้าเกิดว่ามือผม
ยังกำสายไฟอยู่ คุณหนุ่มคิดว่าผมจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับคุณมดดำครับ ตาย
เรียบร้อยแน่ๆดีครับ มือหลุดจากสายไฟ หลังจากที่ผมช็อตปลาแล้วก็
ฟื้นขึ้นมาผมก็เก็บข้าวของให้เรียบร้อยกลัวแม่จะตีกลัวแม่จะเอ็ด
เราต้องทำลายหลักฐานทุกอย่างครับ พอผมขึ้นมาบนบ้านเชื่อไหมครับว่า น้องผมไม่อยู่แล้ว
เขาจัดเรียงของเรียบร้อยเขาออกไปข้างนอกแล้วสายไฟยังเสียบอยู่ที่เดิมฮะ
เสียงที่ตอบกลับมาเออเออ นี่ฮะมันเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ตายครับ ไม่ตาย

ผมก็เลยขออนุญาตแม่

อันนี้เสียงเหมือนหนูผีอะครับ

มันไม่ใช่เป็นหนูที่เป็นผีนะ

แล้วเข้ามาใกล้ใกล้มันตัวใหญ่ขึ้น
มันทับตึ้งลงมาอย่างเงี้ยฮะ

คาถาทุกอย่างที่แม่เคยให้

ไม่ไปอะมึงแน่นักเหรอก็อยู่อย่างนั้นครับมึงแน่นักเหรอ

จริงผมตอนนั้นผมยังไม่มีคาถาของหลวงปู่ทวด
แต่ผมท่องคาถานี้ครับ
ปะโตเมตังปะระชิวินังสุกโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุกโตจุติ

ผมตกไปกระแทกกับปี๊บฮะ

แล้วผมก็ตกใจตื่นเลยตื่น

บอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วโดนหนักมากเลยเนี่ย

แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
หรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยล่วงเกิน
หรือเคยทำเคยฆ่าเขามา
นี่คือเหตุการณ์แค่คืนแรก

เห็นว่าพอมาเรียนที่วิทยาลัย

ที่สำคัญเนี่ยมานอนวันแรกนะครับ

ฐานะทางบ้านยังไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับครับ

ขออนุญาตผมอยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับ

แล้วท่านก็ชี้บอกนั่นน่ะไปทางนั้น

ข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเหมือนปิดทึบหมดเลยครับ
แล้วก็จะมีช่องอากาศที่มันเป็นแบบคล้าย

มันอาบนะครับผมก็คิดว่าเอาละได้ละได้ที่มีเป้อันหนึ่งก็วางปุ๊บ
แล้วก็เอาผ้าปัด ตรงกลางมันจะเป็นแท่นศิลาคล้ายๆกับเขาตั้งปูนขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมอืม
ทราบไหมครับว่าเป็นแท่นอะไร แท่นอะไรฮะ วางพระ ศพ ตั้งลงศพ ฮะ
ตรงนั้นคือเป็นแท่นตั้งโรงศพแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าผมคิดว่าผมจะมานอน
ตอนนั้นรู้ไหม รู้ ไม่รู้นะ คิด ว่าเป็นเตียงไม่รู้ฮะ ไม่รู้ครับ
ตอนเช้า นอนครับ ผมเดินท่านบนท่านวางโลงศพเลยฮะ ไปนอนนะ นอนแท่นลง
คือขึ้นไปนอนบนแท่นนั้นเลย แล้วยังไงต่อ ใช่ครับ ผม ก็
พอผมสำรวจเสร็จปั๊บผมได้ที่นอนเสร็จผมก็มาปิดห้องประตู
พอปิดประตูเสร็จปั๊บผมก็ลงนอน พอลงนอนผมก็นอนหงายผมก็เอาเอาเอาเอาเป้หนุนหัวอ่า
ผมก็ได้ยินเสียงคนคุยกันประมาณสักเจ็ดแปดคนผมก็คิดว่าเออเขาไปงานไปอะไรมาแล้วก็กลับมาบ้าน
ผ่านหน้าวัดก็ได้ยินเสียงไกลคุยกันคุยกันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
ไกลเรายังคิดว่าโอเคนะมันได้ยินเสียงแต่ไม่เป็นเป็นศัพท์ภาษา
ว่าเขาพูดอะไรกันโต้ตอบอะไรกันเข้ามาใกล้ใกล้ ดังขึ้นจริงครับ
แต่เสียงก็ยังไม่ใช่เสียงที่พูดคุยกันแบบว่าแบบเราคุยกันอย่างนี้
ก็ยังฟังไม่ได้สับ เป็นภาษายังไง คือพูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็มีพูดกันแล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มีเสียงคุยกันแล้วก็หัวเราะแล้วก็ห่างออกไปหลังวัด
เราก็ไม่ได้คิดอะไรฮะไม่ติดใจนะครับตอนนั้นก็จะจะหลับแล้วครับ
ได้ยินเสียงอีกครับ ได้ยินแล้วได้ยินทีนี้เดินย้อนกลับมาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
แล้วคิดว่าคนจะเป็นคน แต่กลายเป็นว่าคนกลุ่มเดิมนะครับ คนเดินผ่านไปมา
แปดคนนี้เดินมา ทีนี้เดินผ่านข้างหลังฮะไม่ได้ผ่านข้างหน้าแล้ว
แล้วก็พูดกันใกล้เข้ามาจนแบบว่าเนี่ยระยะประมาณนี้ครับกั้นแค่เพียงแค่ผนัง
หยุดอยู่ตรงนี้อยู่ที่ปลายเท้า พอหยุดที่ปลายเท้าเสร็จปั๊บเนี่ย อ่า
ผมว่าเฮ้ยมันทำไมเสียงดังมากเลยรบกวนผมเหลือเกิน
ผมไม่อยากที่จะจะ ฟังเพราะผมจะนอนผมก็เลยแอบลุกขึ้นนั่งแล้วก็มอง
ก็เห็นเป็นคนดำรู้สึกเป็นคนแปลกไว้เสื้อผ้ามันขาดวิ่นเสื้อดำมอ
ครับกางเกงก็เหมือนแบบเป็นเกงดำเป็นลายอะไรประมาณนี้ครับทึม
แล้วต่างคนก็ต่างดึงกันต่างคนต่างจะเดินจะเข้ามาหาเรา

เชื่อไหมครับว่า เห็นเป็นเท้าจริงครับแต่ไม่ใส่รองเท้า

อย่ามายุ่งกับผมเลยคุณจะไปไหนก็ไปไปเสียงดังกันที่ไหนก็ไป
อยากจะนอนแล้วอยากจะนอนแล้วยังไง
แล้วผมก็สวดมนต์อีกแล้วก็สักพักหนึ่งผมก็กลับมานอนเสียงนั้นก็ค่อยหายไป ผมก็พลิกไปทาง อืม
ทางขวา พลิกไปทางขวาประตูอยู่ฝั่งนี้ผมพลิกมาทางคุณมดดำ
มันเหมือนมันมืดอะ มืดแล้ว ไม่เห็นหน้า คนครับดำขึ้นไปเลยครับมันขึ้นเพดานไปอย่าง นี้เลยครับลืมตามอง ผม ลืมตามองแล้วตัวก็แข็งอยู่อย่างเงี้ย อ๋ อมันดำขึ้นไปเลย อันนี้คุณลืมตามองเลยนะ ล้อมตัวคุณอยู่ไหม อ๋อมองไม่เห็นกูโดนแล้วผมพูดอย่างเงี้ย โดนแล้วผีแล้วครับอันนี้ ผม เชื่อสนิทใจเลยว่าผีเล่นผมแล้วผมก็เลย ไม่ฝันแล้วครับอันนี้ อันนี้ ไม่ฝันแล้ว ครับยืนยันนะไม่ได้ฝันเลยครับก็อันนี้คือผมลืมตาเลยแหกตาเลยฮะผมก็เลยท่องนะโมครับที่แม่ คือคิดในใจนี่ผีละ เออ เออ ฝันหรือเปล่า ไม่ได้ฝันนะ ยืนยันว่าไม่ได้ฝันนะอืม
แล้วเป็นไงล่ะโอ้โหหลวงพ่อเล่นผมแล้วอะดีครับ
มาทั้งหมดเลยครับทั้งโหเจ็ดแปดคนทั้งข้างบนข้างล่างเลยเออจะลองสมาธิดู
สมาธิของพี่ ใช่ครับเผื่อที่เราจะได้อยู่ที่นี่ได้ อืม
รู้หรือยังฮะว่าเป็นอะไรทำไมถึงมีที่วางศพทำไมถึงมีศพมากมาย
ก็พูดง่ายว่ามันเป็นโกดังเก็บของ โกดังเก็บศพ
เพราะว่าเวลามีงานพิธีอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะมาใช้จากตรงนี้
เพราะว่าด้านในจะเก็บพวงหลีดเก็บชั้นวางของเก็บตังค์ต่าง
ที่ใช้ในงานประกอบงาน ติดกันเลยครับ เพราะอยู่ใกล้เมน แล้วไอ้แท่นที่คุณไปนอนนั่นคือ ที่วางลงศพชั่วคราว เห็นบอกตัวคุณเองเนี่ยนะฮะยังมีประสบการณ์

ทุกคนที่อยู่อยู่ในห้องล็อกเกอร์ก็ต่างคนก็ต่างเสร็จ
ภารกิจของตัวเองก็ออกทยอยกันกลับ
ผมหลับไปตอนไหนไม่รู้ผมรู้สึกได้ยินเสียง

ความรู้สึกว่าดันประตูปึ้งลุกขึ้นมานั่ง

พอลุกปุ๊บหันหลังกลับมา เฮ้ยทำไมตัวเรายังนอนอยู่เนี่ย

ไปเจอกับผีที่ประเทศอินโดนีเซีย

ซึ่งอันนี้แหละเขาบอกเด็ดจริงดุจริง

ดังแชะแชะเหมือนคนเท้าเปียกอะครับ
ผมก็ค่อยลืมตาลืมตา
เพราะมันมันเหมือนประมาณว่าคนเนี่ยยืนจ้องมองอยู่